แล้วก็ตกหนักมากแต่มีคำถามตามมาว่า

ต้องไปสอบถามกับคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหัน
ต้องบอกว่าฝนที่ตกมาในวันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
รวมถึงหลายจุดในบริเวณภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
ถือว่าเป็นผลพวงจากพายุโมรา
ซึ่งตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศพม่าแล้วก็บังกลาเทศ
แน่นอนหลังจากที่พายุลูกนี้เคลื่อนตัวเข้าสู่ผืนแผ่นดินแล้ว
กำลังของพายุลูกนี้ก็จะอ่อนลงนะครับ
ก็จะทำให้ฝนในเมืองของเราลดลงด้วย
เป็นอย่างไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะครับ

แสดงกลุ่มฝนที่เข้ามาปกกลุ่มในพื้นที่กรุงเทพมหานครเมื่อ สี่สิบ นาทีก่อนหน้านี้นะครับ
จนถึงหน้าขนาดนี้จะสังเกตว่าเป็นกลุ่มฝนที่เคลื่อนมาจากทางทิศตะวันตกนะครับ
แล้วก็เคลื่อนที่เข้าปกกลุ่มบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ล่าสุดจากการตรวจสอบครับเพราะว่าตอนนี้เองกลุ่มฝนที่ปกกลุ่มพื้นที่กรุงเทพมหานคร
มีแนวโน้มลดลงนะครับปกคลุมในพื้นที่กรุงเทพทั้งสองฝั่งลดลง
แล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มที่เข้าปกคลุมในพื้นที่เขตบางขุนเทียนหนองแขมบางแคก็มีแนวโน้มลดลงด้วย
ส่วนนี้คือการคาดการณ์ลักษณะกลุ่มฝนที่จะเข้ามาปกคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานครต่อไปตลอดทั้งวันนี้
นี่คือช่วงสายที่ผ่านมาจะสังเกตว่าพื้นที่สีเขียวคือจุดที่มีฝนตกหนักบริเวณตอนกลางของประเทศ
แล้วก็จุดที่มีสีฟ้าก็คือ ฝนที่ตกประปรายเนี่ยนะครับกินพื้นที่ทั่วทุกพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
หลังจากนี้ครับจากการตรวจสอบอยากให้คุณผู้ชมสังเกตจุดสีเขียวดีๆออกไปจากพื้นที่กรุงเทพแล้วนะครับ
หมายความว่าพื้นที่ที่มีฝนตกหนักเนี่ยหลังจากนี้ก็จะไม่มีแล้วแต่ก็จะมีตกปล่อยปะปลายอยู่บ้างนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นบริเวณแถบฝั่งตะวันออกของพื้นที่กรุงเทพมหานคร
หลังช่วงบ่ายเป็นต้นไปครับจะพบว่าพื้นที่สีฟ้าสีเขียวออกจากพื้นที่กรุงเทพมหานครไปหมดแล้วนะครับ
ทีนี้เรามาดูหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับจากการคำนวณเจ็ดวันนะครับ
จากการคำนวณ เจ็ด วันหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับจากมรสุมตะวันออกตะวันตกเฉียงใต้หรือมรสุมฤดูฝนที่อ่อนกำลังลงก็จะทำให้ฝนในพื้นที่กรุงเทพเองก็จะลดลงด้วยนะครับ
หลังจากนี้ฝนจะลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอยู่เพราะว่ายังมีตัวเหนียวนำให้เกิดความชื้นอยู่นะครับ
โดยอุณหภูมิในระยะนี้ยังคงเย็นสบายนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสคืออุณหภูมิสูงสุดนะครับ
แต่ว่าหลังสุดสัปดาห์นี้เป็นต้นไปอุณหภูมิก็จะเริ่มไต่ระดับสูงขึ้นเราก็จะก้าวเข้าสู่ช่วงที่มีการทิ้งช่วงของฝนที่จะตกลงมาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ดังนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปอุ่นใจได้

ที่อาจจะมีน้ำฝนสะสม
ก็ยังคงต้องติดตามประกาศเตือนภัย